เริ่มกันที่เรื่องแรกเป็นเรื่องราวดีของ โครงการเก้าคนละเก้า ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลขอนแก่นกันก่อนนะคะ
รักษาพยาบาลของโรงพยาบาลในห้องรักษาพยาบาลโรคแผนกต่างเลย
แล้วก็ทันทีนะคะที่ชาวขอนแก่นทราบว่าพี่ตูนจะมา
โอ้โหเดินทางมาต้อนรับค่ะมาขอถ่ายรูป
แล้วก็เก็บภาพความประทับใจกันเยอะแยะมากมาย
นอกจากพูดคุยกับคุณหมอแล้วก็พี่พยาบาลแล้วเนี่ยนะ
พี่ตูนยังเข้าไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจผู้ป่วยถึงเตียงผู้ป่วยเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ย้ำนะบอกว่าให้ทุกคนรักษาสุขภาพ
เพื่อป้องกันการเกิดโรคต่างด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง
ซึ่งพี่ตูนนะคะจะเริ่มวิ่งในวันพรุ่งนี้แล้วนะคุณผู้ชม
ก็คือจากหนองคายไปขอนแก่น
สำหรับที่ขอนแก่นจะวิ่งระยะทางทั้งหมดสิบเอ็ดกิโลเมตร
วิ่งในวันอาทิตย์นะคะเริ่มต้นเวลาก็คือ สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็น
จากสารกลางไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง
สำหรับพ่อแม่พี่น้องทางภาคอีสานเด้อค่ะ
ที่อยากจะไปร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่ตูนก็ไปกันได้
หรืออยากจะร่วมกันบริจาคนะให้กับโครงการเก้าคนละเก้าก็ได้เหมือนกันนะคะ
แต่ที่สำคัญนะอย่าลืมนะเรื่องของสุขภาพตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ
ต้องดูแล ใช่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ออกกำลังกายเนาะ
แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีคนให้กำลังใจพี่ตูนทุกภาคทุกส่วนทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ
โดยเฉพาะค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เป็นคนที่เป็นอยู่ในวงการบันเทิงค่ะ
อย่างคุณปั๊บโปเตโต้เองก็ตามนะคะก็ให้กำลังใจเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีการฝากมาผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะว่าขอให้พี่ตูนเนี่ยนะ
ตั้งใจค่ะทำเพื่อพี่น้องนะคะทุกคนเลยทั่วทั้งประเทศเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ในการวิ่งเพื่อขอรับบริจาคเงินมาซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในภาคอีสานค่ะ
แล้วก็ไม่อยากให้ร็อกเกอร์ใจบุญเก็บเอากระแสข่าวประเด็นดราม่าต่างมาคิดด้วยนะ
เพราะว่ามันจะบรรทอนจิตใจค่ะพร้อมบอกว่าอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมของคนทั้งประเทศเลยค่ะ
ในภาคอีสาน อยากให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้กับกองทัพ

เราสองคนก็ขอร่วมเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องอย่างที่บอกแหละถ้ามีโอกาสก็ไปร่วมให้กำลังใจพี่ตูนกันได้นะคะ